คุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้มาดูที่เรื่องของการประชุมคอรมอสัญจรกันก่อนนะครับ
เป็นการประชุมคอรบอลนอกสถานที่ครับจัดขึ้นที่สุโขทัย

โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากสุโขทัยครับ
การประชุมคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดสุโขทัยวันนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ซึ่งที่ประชุมก็จะมีการพิจารณาถึงมาตรการลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
โดยตั้งเป้าให้ลดลงกว่าปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนมาตรการนั่งท้ายกระบะก็ยังคงผ่อนผันให้นั่งได้ตามปกตินะคะ
ขณะที่ก่อนการประชุมค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ทดลองขับรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้านะคะ
ที่แนะนำให้ต่อยอดเพื่อนำไปใช้ได้บนท้องถนนจริงค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเยี่ยมชมนวัตกรรมพาหนะไฟฟ้าของวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย
ซึ่งได้รับรางวัลนานาชาติสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ต่อเนื่อง ห้า ปีติดนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีให้ความสนใจกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแม่เหล็กและไฟฟ้าในหลายรุ่น
พร้อมสอบถามถึงขั้นตอนการประดิษฐ์แนะนำให้ดูเรื่องของความปลอดภัยและระบบเพื่อนำไปเทียบเคียงกับต่างประเทศ
ให้สามารถจดทะเบียนแล้วก็ติดแผ่นป้ายทะเบียนใช้เป็นยานพาหนะที่ขับทั่วไปได้
จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ทดลองขับรถในรุ่นต่างๆนะคะ
ไปจอดที่หน้าตึกประชุมครม.ทีละคันรวมทั้งหมดสี่คันค่ะ
เป็นรถจักรยานยนต์สามคันนะคะแล้วก็รถตุ๊กหนึ่งคัน
ไปดูลีลาการขับรถของนายกกันค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกนะคะว่าของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงกลาโหมจะมอบให้ประชาชน
คือการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย
โดยเฉพาะการลดอุบัติเหตุทางถนน
ซึ่งได้สั่งการไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะ
ให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกับประชาชน
สงบเรียบร้อย
ครับ โดยอย่างที่เฉพาะอย่างยิ่งการลดปัญหา
อุบัติเหตุทางจราจรนะครับต้องลดให้ให้ได้นะครับ
ไปมีก็ก็ทาง มหาดไทยก็ แล้วก็ทางกระทรวงกลาโหมก็ร่วมมือกัน
นะครับบูรณาการร่วมกัน ทางด้านของนายชยพลทิติศักดิ์นะคะ
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่า
มาตรการในช่วงปีใหม่นี้จะเน้นหนักให้ประชาชนรู้วินัยจราจร
และบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นเพื่อป้องปรามการขับรถเร็วและเมาแล้วขับ
ส่วนคำสั่งหัวหน้าคสชที่ที่ห้ามนั่งท้ายรถกระบะนั้นนะคะ
ยังอยู่ระหว่างการผ่อนปลนค่ะแต่ห้ามนั่งขอบกระบะและห้ามดื่มสุราบนรถ
ส่วนวาระการประชุมครม.ที่น่าสนใจนะคะคือกระทรวงการคลัง
โดยกรมสรรพากรเสนอขอความเห็นชอบมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรอง
โดยให้สามารถนำค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการท่องเที่ยวเมืองรอง
เช่นค่าที่พักและอาหารรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มาหักลดหย่อนภาษีระยะเวลา หนึ่ง ปี เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในส่วนของจังหวัดสุโขทัยนะคะ
เสนอแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
ส่งเสริมการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมเข้ากับการท่องเที่ยวในจังหวัดที่เป็นแหล่งมรดกโลก
และเชื่อมโยงเศรษฐกิจการค้าการลงทุนกับประเทศในกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขง
รวมทั้งจัดตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแบบครบวงจร
จำนวน สิบสอง ศูนย์ วงเงิน สามร้อย ล้านบาท
เพื่อยกระดับผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและส่งเสริมการมีอาชีพเสริม
ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เตรียมเสนอแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
และวัฒนธรรมพื้นที่มรดกโลกสุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร
ตั้งเป้าหมายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
และการประชุมคณะรัฐมนตรีขณะนี้ก็ยังคงประชุมกันอยู่ไม่เสร็จสิ้นนะคะ
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นการประชุมในช่วงบ่ายค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครทันทีค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยค่ะ
ขอบคุณคุณระพีพันธ์นะครับก็ติดตามกันนะครับว่าช่วงบ่ายผลการประชุมครมจะเป็นอย่างไรนะครับ
วันนี้เห็นท่านนายกนี่ขับรถเนี่ยเท่มากนะครับ